ข่าวแรกของเรานะคะสุขใดไหนเล่าเท่ากับการให้
ให้แบบฝาแฝดกู้ภัยใจพระคู่นี้นะคะเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ
พี่ท็อปพี่ไทยพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์คุณผู้ชม
ก็ขึ้นเหนือไปทำบุญวันเกิดที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตรงกับวันเกิดครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีของพี่ท็อปพี่ไทยพี่บินพี่เอกพันธ์เนี่ยแหละค่ะ
งานนี้นะคะทั้งคู่แทบจะต้องร้องเพลง
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ ถูกทั้งเนื้อถูกทั้งที
ที่อาจจะเหินไม่ถึง เพราะว่าไปที่เชียงรายบนดอย
นอกจากจะไปทั้งสองคนนะคะยังชวนนางเอกดังทัพทิมเนี่ยค่ะน้องทัพทิมไปด้วยค่ะ
แล้วก็ทีมมูลนิธิร่วมกตัญญู ขนข้าวของเครื่องใช้ไปแจกจ่ายชาวบ้าน
แล้วก็เด็กบนดอยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ

ทีมงานนะคะคุณผู้ชมยังยกเค้กก้อนใหญ่มาเตอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
โดยพี่ท็อปพี่ไทยใจดีนี่ใหญ่มาก
ใจดีตัดเค้กแบ่งหนูน้องให้ได้ลิ้มลองความอร่อยของเค้กเนื้อนุ่มกันด้วย
คือเด็กบนดอยเนาะนานทีปีหนจะได้กินแบบนี้มันอร่อยจริงคุณผู้ชม

เมื่อคืนนี้สดร้อนค่ะพี่ท็อปพี่ไทยเลยขอจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดย้อนหลัง หกสิบเอ็ด ปี
ภาพที่เห็นเป็นงานวันเกิดนะคะเป็นปาร์ตี้นี่น้องนางเอกใหม่ของ
หลังเขาคุ้นเหมือนสถานที่ในละครยังไง
ถูกต้องเชอรี่พูดถูกนี่ก็คือธีมบ้านใส่ทองค่ะ
เปลี่ยนเป็นบ้านบรรลือฤทธิ์ค่ะ ก็จะมีชายกลางชายน้อย มีพจมานหญิงเล็กหญิงใหญ่มากันเพียบเลยค่ะ
เป็นปาร์ตี้ทีมบ้านไซทองค่ะมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมากันเพียบค่ะ
ทั้งนางเอกดำทับทิมค่ะอยากให้ดูค่ะถักเปียสองข้างลุกพจมานมาเลย
ได้อยู่นะน่ารัก พจมานสว่างวง ถ้าถือฉลอมมาคือใช่เลย
นอกจากนี้นะคะยังมีสามหนุ่มนะคะซันฟอร์มไรอันค่ะมาร้องเพลงสร้างสีสันด้วย
นี่แม่ยงแม่ยกกรี๊ดสนั่นค่ะหรือจะเป็นพี่โบ๊ทพี่บูลนันนี่หายหน้าหายตาไปนาน
แกมาด้วยเนี่ย แต่แกเป็นเพื่อนซีพี่ท็อปพี่ไทยอะเนาะ
ว่าจะขอสัมภาษณ์แกกินอยู่เกรงใจ
พี่ป่าประดนก็มานะคะหอบกระเช้ามายินดีกับพี่ท็อปพี่ไทยด้วยค่ะ
โดยพี่ท็อปนะคะก็ใส่สูตรผูกไทยอย่างโก้เลยคุณผู้ชม

ส่วนพี่ไทยเนี่ยคุณผู้ชมรับบทเป็นชายน้อย

ตอนแรกจะเป็นหญิงใหญ่กลัวภาษาอีสานกลัวเถ่ากลัวแก่
ที่ได้ทำบุญกับน้องที่จังหวัดเชียงราย
ปีนี้อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะแต่ทั้งคู่ก็ตั้งใจแข่งขัน

ส่วนงานปาร์ตี้วันนี้จริงแล้วเกรงใจ

สองเจ็ด ซึ่งเป็นวันเกิด ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ถูกลอตเตอรี่มาสองงวดแล้วสองเจ็ดเจ็ดสองค่ะ
แล้วก็คือปรากฏว่าคนถูกทั้งดอยอะ
ทั้งหมู่บ้านถูกกันหมดเชิงลงเชียงรายค่ะ
เราก็เลยถามต่อไปนะคะว่าเอาพี่ท็อปพี่ไทยงวดต่อไปล่ะ

แจ๊กกะลีน ไทยรัฐทีวี ตัวเลข number one ที่ให้เลยเลขหกหนึ่ง ทำไม พูดมา
ซึ่งเป็นอายุใช่แล้วก็เลขศูนย์ห้าซึ่งเป็นพศเกิด
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมแจ๊กกะรีนยังไม่ทันซื้อเลยค่ะ
แฟนคลับพี่ท็อปพี่ไทยกว้านซื้อหมดแผงแล้ว
ฟังเสียงหน่อยค่ะ มันดัง

คือมาในธีมพจมานสว่างวง

เกรงใจนะนี่คือไม่ได้บอกคือไม่ได้บอกเป็นทางการเลยนะ
ที่ผมไปแจกของที่จังหวัดเชียงราย ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ แปด
ปีสี่สิบแปดใครบอก เจ็ดสองสองเจ็ด ก็
ก็ออกมาสองเจ็ดเจ็ดสองเลขหมดเลย
เกิดยี่สิบเจ็ดงวดวันที่หนึ่ง

แล้วก่อนหน้าก็เอ้ยงวดมางวดนี้

ล่าสุดก็แปดเจ็ดสองอีก

ศูนย์ห้า หกสิบเอ็ดก็คือเลขอายุศูนย์ห้าคือ

จดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ศูนย์ห้า กับ หกหนึ่ง นะคะ

แล้วคุณผู้ชมเลขเจ็ดสองสองเจ็ดถ้าจำกันได้นะคะ

ใช่คือสองงวดที่ผ่านมาช่วงวันเกิดเขาอะ

เพราะว่าเอลิเซียเกิดวันที่๑๖

ใช่ไหมล่ะแล้วพี่ท็อปพี่ไทยอายุหกสิบ